คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ทุกชีวิตมีค่าจริง
แล้วก็สัตวแพทย์ท่านหนึ่งรับการรักษาตัวอะไรรู้ไหมคุณ

บางคนบอกว่าเห็นเป็นแมลงสาปแบบอี
มันจะตายก็ไม่เป็นไรไม่เอาอะไม่ยุ่ง

และรู้สึกสำนึกผิดรู้สึกว่ามันบาปเหลือเกิน
ก็เลยเอาแมลงสาปไปให้คุณหมอรักษา

มันก็จะแบบแบนแล้วก็ขี้ไหล
ต้องใช้คำพูดแบบนี้นะถึงจะเห็นภาพแมงสาบ
แต่ทีนี้ครับเรื่องราวนี้ถูกแชร์
หรือว่าคุณหมอธนูลิมปะพัฒนวนิษฐ์นะครับ

ฉุกเฉินเมื่อคืนวานมีคนเดินเหยียบแมลงสาป
นอนดิ้นอยู่ข้างถนนไม่ใช่คนนะแมงสาบมันนอนดิ้น
พอดีมีคนใจบุญเดินผ่านเข้ามาเห็นเข้า
ก็เลยรีบนำตัวน้องเนี่ยเรียกว่าน้องเลยนะ

เรื่องจริงปลอันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ
อันนี้บ่งบอกถึงความมีเมตตาและเวทนาที่มีต่อสัตว์โลก
ทุกชีวิตชีวิตใครใครก็รัก
อยากให้มีคนแบบนี้อยู่บนโลกเยอะ
เมตตาธรรมคำจุนโลก
คุณหมอเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็มีโพสต์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

แม้แต่แมลงสาปก็เช่นเดียวกัน

ทีมข่าวของเราเดินทางไปหาคุณหมอ
ที่เมื่อกี้ฮะสถานที่ในการรักษาสัตว

ไปพบกับนายสัตวแพทย์ธนูหรือว่าคุณหมอบอย
คุณหมอบอยก็เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังกลางดึก
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสามสิบปี
พาน้องนะฮะน้องคือแมลงสาปเนี่ย

หมอใช้แบบนี้ขี้ไหลออกมา

ทีนี้ครับหนุ่มคนนั้นก็ใช้มือหยิบ

แต่ดูเหมือนว่าแมลงสาปเป็นสัตว์ชวนขยะแขยง

แต่ก็มีคนพามาให้หมอช่วยชีวิต

ไปเหยียบแมลงสาปจนมันบาดเจ็บ

คุณหมอเล่าให้ฟังเล่ายังไง

ผมรักษาแต่หมาแมวนะคราวนี้ต้องมารักษาแมลงสาป

คุณหมอตอนเอามานะก็ปล่อยคลิปแบบนี้

แล้วก็ปล่อยให้มันเดินอยู่ในถาดนี่แหละฮะ
เพราะว่าหมอก็ไม่มีวิธีการรักษา

คุณหมอธนุถนอมเหมือนกันนะคุณนะมาขึ้นมือหน่อยแล้วก็เอาลงไปที่ถาดและสักพักหนึ่ง
หมอเนี่ยเอาไปไว้ไหนรู้ไหมคุณ เอาไปไว้ในตู้อบออกซิเจน คุณ โอ้โหแมลงสาบอยู่ในตู้อบออกซิเจน อ๋อให้นี่นี่นี่

ย้ำมันเป็นสัตว์ที่อึดอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณหมอบอกแหมจะฉีด
จะแทงเส้นจะผ่าตัดอะไรก็ทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันค่อยดูแลมัน
ท้ายที่สุดนะคุณหมอบอกว่าไม่ได้คิดค่าบริการอะไรนะ
แล้วก็ที่นำเรื่องนี้ไปโพสต์ไม่ได้ต้องการอยากโด่งอยากดัง
ไม่ต้องการอยากให้เป็นกระแสแต่ให้เป็นข้อคิดหนึ่งว่า
หนึ่งชีวิตที่คนอื่นอาจจะรู้สึกขยะแขยงกับมัน
แต่อีกคนมองว่าหนึ่งชีวิตมีความหมายนั่นเองนะครับ

จริงไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นข่าวได้นี่คุณผู้ชมก็แซวมานะ
บอกว่าข่าวนี้อินดี้สุดพอฟังข่าวคุณสืบสกุลเล่าไป
นึกถึงตัวเองตายแล้วเมื่อวานตบยุงมาสี่ตัวนี่บาปมากเลยคุณผู้ชม
ส่งข้อความมาบางคนบอกว่าคุณสืบสกุลไม่บอกให้ตั้งสติกันก่อนเลย
กำลังทานข้าวอยู่แล้วก็กลัวแมลงสาบมาก
ขออภัยครับแต่บางท่านมีประสบการณ์ตรง
บอกว่าใช้ไม้กวาดตีมันแล้วมันไหลจริง

แล้วก็มันดิ้นวนแบบนี้นะฮะ
นี่แหละค่ะทุกชีวิตมีความหมายข่าวนี้เนี่ยนะคะ